ชาวบ้านตกใจยกจังหวัดเลยนะคะ

มันขย่อนลูกสุนัขออกมา

โอ้โ ห โอ้โ ห
เห็นไหมคะ หน้าหวัดเสียวนะ
งูหลามตัวนี้ค่ะถูกชาวบ้านหมู่ที่
หมู่ที่แปดบ้านโคกตะแบงตำบลโคกสะอาดไปพบนะคะ
มันนอนขดตัวหลบอยู่ในโพรงย่าใกล้กับบ้านของประชาชน
บริเวณริมป่าอ้อยทีนี้ทีมอาสากู้ภัยของตำบลโคกสะอาดเนี่ย
เขาก็เลยนำกำลังไปจับมันนะคะ
จับงูหลามยักษ์ตัวนี้ไปส่งให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างจัญญาธรรม
ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติแต่จังหวะที่ปล่อยเนี่ย
คือมันขย่อนลูกสุนัขออกมา อย่างภาพที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ ครับ
จังหวะที่ไปจับนะโอ้โหเนี่ยคุณดูสิยาวสี่เมตรหนักยี่สิบกิโลกรัมอะ
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะเมื่อสักครู่เห็นใช่ไหมคะว่า
งูหลามเนี่ยเอาลูกสุนัขออกมาจากท้องอย่างนี้เราเรียกว่าขย่อน
ส่วนถ้าเกิดว่ามันเอาเข้าไปเนี่ยเรียกว่าขยอก
จำง่ายว่าถ้าเกิดว่างูมันเอาเข้าไปเนี่ย
เอาแบบนี้นะคะขย่อนคือออกขยอกคือเข้า นี่นะคะ
บางคนก็ไม่รู้นะว่าการเอาเข้าไปเนี่ยคือขยอกบางทีเรียกว่ากินไง
กลืนเข้าไปอย่างช้า
คือเราต้องเรียนรู้ เอ๊ะทั้งสองท่าน
อย่างนั้นเราห่างกันไม่เยอะเดี๋ยวนะฮะ
ครับมันเป็นความสวยงามของภาษาไทยนะ อ่า ใช่